เวลาเราทักทายกันยามเช้า
ผู้ใหญ่ผู้สูงวัยพศว
เขาจะทักทายกันด้วยสวัสดีวันจันทร์

วันนี้ยายปิงปองทงชัยเข้ามาในรูปแบบใหม่
จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ

สวัสดีวันจันทร์ค่ะสาว
มาแบบภาพนิ่งไม่มีซิงค์เลยอะค่ะ
เนี่ยถ้าอยากทักทายให้ฟิลสดชื่นสดใส
ต้องแบบยายปิงปองเขานะ
หอ

ก่อนจะนิ่งชีก็ซิ่งมาก่อน

เธอบอกไม่คิดไรอะ

Pardon?
เจาะแจ๊ริมจอ ว้าวเป็นไงมา

สวัสดีวันจันทร์อังคารพุธของคุณจะเปลี่ยนไป

ส่งของยายปิงปองไปให้ก็ได้เก๋ดี